ไปดูวินาทีชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะเขาไลฟ์เฟซบุ๊กร้องไห้
บอกว่าแฟนทิ้งนะไปอยู่ตรงสะพานภูมิพลทำท่าเหมือนกับจะกระโดดลงไปได้ทุกเมื่อ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยไว้ได้ทันเวลานะฮะ
มันไม่มีเบอร์พี่มันเริ่มที่ผมไปหมดแล้ว
นี่ฮะช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะครับที่สมุทรป
การไปช่วยกันนะครับ ท่ามกลางการลุ้นเอาใจช่วยของผู้คนแถวนั้น
หนุ่มคนนี้บอกโอ้โหคบกันมาเจ็ดปีเนี่ยลบอะไรผมทิ้งหมด
เฟสทั้งเบอร์ ทิ้งผมไปซะแล้วจะกระโดดลงไปฆ่าตัวตายนะครับ
อยู่กลางสะพานภูมิพลนะครับ โอ้โหช่วยไว้ได้นะฮะ
ดงกันพอดีนะครับกำลังขับรถข้ามสะพานจะกลับไปยังฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ก็เจอพอดี ชายหนุ่มคนนี้ก็เพ้อหาแต่แฟนสาวร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วเขาก็ไลฟ์เฟซบุ๊คไปด้วยนะครับอยู่ที่ขอบสะพานแล้วนะครับ
ผู้คนแถวนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมนะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเอาไว้ได้
ตอนนี้ประสานญาติมาแล้วนะครับให้มารับกลับไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจกันต่อไป